ทุกผู้ชมครับ ดูกันต่อหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เรื่องของที่บ้านของน้องเนเน่ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่น้องเนเน่ก็อย่างที่ท่านทราบนะครับ
ติดตามข่าวสารกันมาอยู่ที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
มีลูกอยู่สี่คน เสียไปสาม ค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่สาวก็เสียชีวิตเหมือนกันตั้งแต่เด็กนะฮะ
เอาละตามหลักทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ย
คุณพ่อคุณแม่น้องเนเน่ที่ว่าลูกลงท้ายได้สิบสี่วัน
เสียชีวิตจะกี่เดือนก็แล้วแต่เหลือคนเดียวคนที่สามตอนนี้สองขวบ ใช่
เดี๋ยวรอผลเรื่องการตรวจความแข็งแรงของร่างกายโครโมโซม
ความผิดปกติต่างแล้วค่อยวางแผนเรื่องการมีลูก
อยากมีลูกสักสองคนถ้ามีก็คนที่ห้า แต่ในมุมความเชื่อเนี่ย ค่ะ
อยากให้หมอปลาไปดูที่บ้านให้หน่อยเพราะ ที่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ป่าช้าเก่า
เมื่อวานหมอปลาไปถึง ทุบหินไปก้อนหนึ่ง บอกหินศิลาแรงก้อนนี้มันมีอาถรรพ์
เดี๋ยวเช้ารุ่งวันนี้ก่อนรุ่งสางต้องทำพิธีต่อ ต้องทำตั้งแต่แสงแรกของวันนี้ ค่ะ
แล้วนี่คือแสงแรกเลยใช่ไหมคะ นี่เลยฮะ ไก่ขันเลยแต่เช้าเลย
ไม่รู้เช้าแล้วมันตกใจหมอปลา ขันแต่เช้า นี่ฮะ ขันเป็นปกติทุกเช้าแหละ
พี่หนุ่มกัญชัยเห็นหมอปลาชุดนี้คุณเขียนมาสอนพี่หนุ่มบอกหมอปลาท้องทิพย์หรือเปล่า ตอนนี้กี่โมง นี่ฮะ
ที่บ้านของคุณแม่ของน้องเนเน่นะครับต้องทำพิธีต่อเช้าวันนี้นะครับ
ทำพิธีล้างอาถรรพ์ให้กับครอบครัวน้องเนเน่ ตามความเชื่อที่ว่าที่บ้านเนี่ยมีอาถรรพ์
ยายกะลาตากะลีที่ดินปลูกบ้านเนี่ยเคยเป็นป่าช้าเก่า
และเป็นวันราหูซ้อนราหูหรือราหูอมจันทร์
ทำพิธีก็ตีห้า นี่ฮะตีห้าสิบเจ็ดนาที
หมอปลาเนี่ยเริ่มทำพิธีด้วยการจุดทูบหนึ่งร้อยแปดดอก
หมายถึงการบอกกล่าวฤษีหนึ่งร้อยแปดตน
ให้คุ้มครองรักษาแล้วก็จุดเทียนสองเล่ม
นำไปปักที่บริเวณทิศตะวันตกของบ้าน
นี่นะฮะลงจุดทูบจุดเทียน
เพราะว่าตามความฝันของคนที่บ้านเนี่ย
เขาบอกเห็นผู้ชายแก่คนหนึ่งผู้หญิงอีกสามคน
ซึ่งมันเท่ากับจำนวนคนตายในบ้านเลยนะ
มีลูกที่เป็นลูกชายคนโตของคุณแม่น้องเนเน่สองเดือนสิบสี่วัน
ลูกสาวคนที่สองหนึ่งเดือนสิบสี่วันน้องเนร
ลูกสาวคนสุดท้องคนที่สี่อายุห้าเดือนสิบสี่วันที่เสียชีวิต
แล้วมีพี่สาวน้อง พี่สาวคุณแม่ของน้องเนเน่
ที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจแต่ตั้งนู้นตั้งแต่ยี่สิบห้าปีก่อน
เท่ากับบ้านนี้เสียชีวิตสี่คน
ญาติเนี่ยฝันว่าผู้ชายแก่คนนึงกับผู้หญิงสามคนนั่งอยู่ในบ้าน
แล้ววันนั้นเนี่ยฝันแล้วเปิดประตูเข้าบ้านมาเนี่ย
คนพวกนี้ บอกเข้ามาทำไม นี่บ้านฉันนะอะไรประมาณอย่างนี้

นี่ฮะก็เลยต้องล้างอาถรรพ์กัน
พิธีล้างอาถรรพ์หลังจากจุดทูบจุดเทียนเสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ
หมอปลาได้เตรียม น้ำซาวข้าวน้ำแรกเอาไว้สองขัน
นี่ฮะที่หมอปลาบอกให้ที่บ้านเนี่ยเตรียมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
น้ำซาวข้าวน้ำแรกเนี่ยให้เตรียมไว้สองขัน
แล้วให้หาสาว บริสุทธิ์ สาวที่ยังมีพรหมจันทร์หนึ่งคน มาทำพิธี
หลังจากหมอปลาปักทูบปักเทียนที่บริเวณข้างบ้านแล้วนะครับ
ก็เริ่มเนี่ยฮะเริ่มจะแสงมาแล้ว
ตีห้ายี่สิบสี่เนี่ยหญิงสาวพรหมจันทร์นำน้ำซาวข้าวไปพรมรอบบ้าน
เวียนตามเข็มนาฬิกา จากนอกบ้านก็เข้ามาในบ้าน
ลักษณะวนไปเรื่อยลักษณะวนเหมือนก้นหอยอะ
แล้วก็ท่องคาถาที่หมอปลาเนี่ยเขาเตรียมมาให้เห็นไหมฮะ
ที่ถือกระดาษในมืออยู่เนี่ยคาถาที่หมอปลาเตรียมมานะครับ
ท่องนโมสามจดแล้วก็ตามด้วยคาถา
เราก็พยายามจะเนี่ยฮะดูว่าเอ๊ะหมอปลาจดคาถาอะไรยังไงมาบ้าง
เนี่ยก็ประมาณอย่างนี้นะฮะคาถาแบบนี้เขาก็ท่องไปเรื่อย
จนพรมน้ำมนต์จนครบด้านนอกด้านในบ้าน
ถอนหลักปักจองผู้ใดควรครอง ขอถอดขอถอนถอดหลัก ปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง ติดรั้วได้เลยลูกรายงานไปติดรั้วเลย ขอถอดขอถอน
ถอดหลักปักจองผู้ใดควรครอง ขอให้สมปอง ขอถอดขอถอน ถอดหลักปักจอง ผู้ใดควรครองขอให้สมปอง ขอถอดขอถอนถอดหลักปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
ระหว่างที่ทำพิธีพรมน้ำซาวข้าว
รอบบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ หมอปลาก็ทำพิธี
อยู่ในบ้านนะฮะก็แยกกันทำพิธีนะครับ
เอาน้ำซาวข้าวอีกขันนึงเนี่ยมาสวดมนต์ทำน้ำมนต์
หมอปลาบอกเป็นน้ำมนต์องค์การธรณีศาล
นี่นะฮะหมอปลาก็นำน้ำมนต์เนี่ยไปพรมที่บริเวณจุด
ที่เจอหินศิลาแรงก้อนใหญ่เมื่อวานนี้ลักษณะคล้ายกับกระโหลกมนุษย์
แล้วหินเนี่ยขุดไปแล้วขุดไปที่วัดไปทุบทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับ

อันนี้เป็นตามความเชื่อนะฮะ หมอปลาก็เทน้ำมนต์ลงในหลุมขุด
หลุมจุดที่ขุดไปเมื่อวานเนี่ยฮะ
หมอปลาบอกว่า
การทำพิธีล้างอาถรรพ์ในวันนี้นะครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายลักษณะทำง่าย

ทำแล้วครอบครัวของ

ไม่มีสิ่งชั่วร้ายมารังความอีก
การทำพิธีหากทำในตอนเย็นแล้วเปลี่ยนบางคำในคาถา

แต่ถ้าทำพิธีในแสงรุ่งอรุณเนี่ย
การล้างอาถรรพ์วันนี้วันพระใหญ่

บอกอันนี้ขอแย้งนะครับ

ต้องใช้แสงอรุณอะแสงอรุณ
เขาใช้แก้ใช่ไหมแต่ถ้าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนี่ยเขา
เขาใช้แกล้งแก้กับแกล้งนะ
วันนี้บอกก่อนว่าวันนี้มันคือวันวิสาขะ
ซึ่งมันเป็นวันลาหูอมจันทร์ด้วย
ที่เขาเรียกว่ากบกินเดือนใช่ไหม
ซึ่งหลายคนบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
แต่เราจะบอกแล้วว่าวันเวลามันไม่เกี่ยวหรอกนะ
ที่ว่าจะเป็นอาถงอาถรรพ์มันไม่เกี่ยวหรอก

คือสิ่งที่เราลงมือทำวันนี้
เพื่อล้างอาถรรพ์ให้กับครอบครัวนี้
ที่สูญเสียลูกไปถึงสามคน

เรียบร้อยแต่บอกก่อนว่าตอนผมเหนื่อยมาก

ต่อจากนี้ไปครอบครัวนี้ก็คือปกติแล้ว

ในการที่เราจะทำพิธีกรรมต่าง

ไม่มีเรื่องการเส้นไหว้เนื้อสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้อง

แต่ก่อนหน้านี้ที่มีเด็กตายสี่คนอะ
มันพิธีกรรมคนละอย่าง
เราซื้อลูกมาเป็นลูกเราแทน
แต่อันนี้ไม่ได้ซื้อเนื่องจากว่า
ตัวของน้องเนี่ยเคยทำพิธี
เขาเรียกว่าความเชื่อขายให้กับพระไปแล้วไง

ต่อจากนี้ไปถ้าอยากมีลูกก็ขยันทำลูกนะ

ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรถ้าใครก็ทักนู่นนี่นั่นน่ะนะ

แต่บ้านมันอยู่ตรงทางสามแพ่งก็เอากระจกมาติด

เพราะบ้านแม่อยู่ตรงทางสี่แยกพอดี
ทั้งหมดนี้คือตามความเชื่อนะฮะ

ก็ต้องมีมุมที่คนก็มองว่า
โอ้โหอะไรจะขนาดนี้เนี่ย
ทำไมไม่ไปเอาตามหลักวิทยาศาสตร์หลักการแพทย์ ทำพิธงพิธีแบบนี้มันจะแก้ได้จริงหรือ มันใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุดหรือไม่ คือต้องฟังคุณพ่อคุณแม่น้องเนเน่หน่อยนะฮะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่น้องเนเน่เนี่ยบอกว่า เมื่อคืนเนี่ยก็นอนไม่หลับนะแต่พอรุ่งเช้ามาทำพิธีอะไรเสร็จที่หมอปลาทำให้

คุณแม่น้องเนเน่บอกว่าที่ผ่านมาคนในครอบครัวเนี่ย
สภาพจิตใจเนี่ยย่ำแย่มาก

มีลูกสี่คนเสียไปสามคน ไม่รวมกับพี่สาวที่เคยเสียชีวิตไปก่อนเมื่อยี่สิบห้าปีก่อน
เรื่องของลูกเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานา
บางคนบอกเธอเป็นคนกินลูก
เป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่องราวอาเภษอาถรรพ์ต่างเกิดขึ้นในบ้าน
เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นสิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้
แต่ในแง่ความเชื่อเนี่ยมันทำให้เกิดความสบายใจ
เขาบอกเป็นที่ดินป่าช้าเก่า
แพร่งสี่แพร่งหมอปลามา ทำให้ทีนี้ก็ สบายใจ แม่ ยังไม่ได้ นอนเลยอื
แต่ในมุมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเธอกับสามีก็ทำนะฮะ
ใช่ค่ะเธอบอกก็ทั้งสองอย่างแหละควบคู่กันไป
แต่ทำทุกอย่างก็คือมันก็อยากจะสบายใจด้วยไง

หลังจากลูกสาวคนสุดท้องคนที่สี่น้องเนเน่เสียชีวิต
กับสามีตอนนี้ก็ไปให้คุณหมอตรวจ

ผลโครโมโซมอะไรต่างนานาเรื่องพันธุกรรม
เรื่องร่างกายต่างเนี่ยซึ่งมันต้องใช้เวลาอีกสามสิบสี่ สี่สิบวันกว่าผลจะออก
ใช่ค่ะคือคนก็ส่งข้อความมาถามไงว่า
ที่ลูกเสียชีวิตมันเป็นลักษณะของกรรมพันธุ์หรือเปล่า
เป็นโรคที่มันถ่ายทอดไปหรือเปล่า
หลังจากผลออกได้ผลจากโรงพยาบาลคุณหมอแจ้งมาเรียบร้อย
เธอก็จะรู้แล้วว่าเธอพร้อมไหมสำหรับการมีลูกคนต่อไป
เพราะเธอบอกเธออยากมีลูกสองคนที่ตั้งใจมาตลอดเนี่ยมีลูกสองคน
ก็มีน้องเนธคนที่สามที่ตอนนี้สองขวบ แต่ก็มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจ ใช่
แต่ตอนนี้แข็งแรงขึ้นแล้วเธอยังอยากมีคนที่ห้า
เพื่อจะให้มีลูกสองคนเดี๋ยวผลออกเนี่ยก็ไปปรึกษาคุณหมออีกทีนึง
เพราะฉะนั้นเธอขอยืนยันเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่า
ในมุมหลักการแพทย์ สุขภาพต่างเธอไม่ได้ทิ้ง
แล้วเธอก็เชื่อด้วยทางนั้นเนี่ยแต่ในมุมของความเชื่อของคนในพื้นที่เนี่ย
ก็ต้องเข้าใจเธอด้วยถูกว่าถูกวิจารณ์อะไรมาตลอดว่า
โอ้โหดวงกินลูกมีอาถรรพ์ทำให้เกิดอาเภษในบ้าน
เพราะฉะนั้นนอกจากครอบครัวจะได้สบายใจ

แม่ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ ดู มันนอนไม่หลับมันคิดหลายเรื่อง
ดูนาฬิกาทึกครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หลับ
ที่ผ่านมาชีวิตมันก็เป็นสับสนวุ่นวายเนอะ
จากนี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาแล้วกันค่ะ

เป็นวันดีที่เรารอคอย
เราคอยที่จะทำพิธีให้จบ
เพราะว่าถือว่าได้ล้างอาถรรพ์
ไป ในสถานที่แห่งนี้ไปแล้ว

สบายใจขึ้นมากเลยครับผม

มันจะได้เริ่มต้นใหม่ในอะไรหลายอย่างเลยแหละ

เดี๋ยวเดี๋ยวไปพบคุณหมออีกทีหนึ่งถึงจะ
ถึงจะตอบได้ว่า

หรือว่า จะมีลูกอีกไม่ได้ประมาณนี้ครับ
ในครอบครัวหนูมันคนน้อยไง

คนเขาก็อยากจะมีลูกมีหลาน

แต่ถ้าคุณหมอบอกมาแล้วว่า
คุณสองคนไม่สมควรที่จะมีลูก
ถ้ามีมาแล้วมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีก
เราก็พร้อมที่จะยุติค่ะ